เอาใจหนุ่มแล้วมาเอาใจสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มหล่ออย่างนนกุล
วันก่อนเขาเพิ่งจัดงานแฟนมิตติ้งไป
ในงานบอกเลยว่าหลายคนเตอร์ไพรส์อ้าปากค้างเลย
เพราะอะไรแม่แอฟทักษะออนโผล่ไปเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเองคุณผู้ชมค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจแฟนคลับนะ
กับซีนเปิดตัวแม่แอฟในงานแฟนมิตติ้ง
รวบตึงงานวันเกิดของหนุ่มนนกุลอายุครบ ยี่สิบเจ็ด

ใครจะไปคิดนะคุณผู้ชมว่าแม่แอฟเขาจะมาเตอร์ไพรส์ด้วยตัวเองขนาดนี้
จังหวะที่ประตูพอเปิดออกมานั้นโอ้โห
เห็นภาพแม่แอฟปรากฏตัวคู่กับหนุ่มนนกุล
เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นฮอกันไปเลยค่ะ
เพราะนอกจากตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะมีละครด้วยกัน
เคมีความจิ้นของทั้งคู่ก็มาอันดับหนึ่ง
ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้จำได้ไหม
คลิปที่เป็นไวรัลคือแม่แอฟกับน้องปีใหม่เนี่ยเขาไปดูละครเวที
แล้วก็ไปเจอกับคุณทิมพิธา
แต่งานนั้นเนี่ยจริงแม่แอฟเข้าไปกับหนุ่มนนกุล
พอมาเป็นซีนที่อยู่ร่วมกันในงานวันเกิดของนนกุลแบบนี้แล้ว
ยิ่งจิ้นยิ่งฟินเข้าไปใหญ่

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงที่เขาอวยพรวันเกิดกันสัก
เพราะว่าได้มาเฉลิมฉลองกับทุกๆคนที่นี่
นะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็แอฟก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ Happy Birthday.

ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นแม่แอฟในลุคแบบนี้
แบบนี้แล้วมันก็ชุ่มชื้นหัวใจเหมือนกันนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยกับหนุ่มที่จะเพิ่งโสดมา
ตรงกฤษกรนี่วันก่อนไปออกงานอีเวนต์หลังจากที่แบบหายไปนานมาก

พอออกงานอีเวนต์ทีแฟนคลับก็ไปรอส่งกำลังใจกันเพียบเลย
ซึ่งถือว่าเป็นงานอีเวนต์แรกนะที่ตรงเขาปรากฏตัว
หลังจากที่มีข่าวเลิกรากับสาวเบสไป

ใช่แล้วค่ะงานนี้หนุ่มตรงเขาขอเซอร์วิสแฟนคลับแบบจัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์

มันไกลแต่ไม่เป็นไรเห็นภาพแค่นี้ก็ฟิน

ใช่ค่ะแถมยังโชว์ร้องเพลงแบบอันลิมิเต็ด

เต็มจะได้ฟินไปพร้อมกันค่ะ

ค่ะเห็นถอดเสื้อแล้วร้องเพลงแบบนี้แล้วมันแบบชุ่มชวยหัวใจมากเลยแม่
ใดก็คือต้องยอมรับนะคะว่าหนุ่มตรงเนี่ยงานดีงานละเอียดผิวดี
แถมตอนนี้ยังโสดดี
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นหนุ่มตรงเขาอัพโซเชียลสักเท่าไหร่แล้ว

โพสต์ล่าสุดเนี่ยประมาณสองเดือนกว่าแล้ว

ไม่เป็นไรตอนนี้เขาออกงานอีเวนต์แล้วก็รอดูตามงานอีเวนต์นะ

หลังจากนี้น่าจะได้เห็นแบบว่าหน้าค่าตาของหนูตรงมากขึ้น